เริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ชกมาแล้ว ห้าสิบหก ไฟต์ชนะ สี่สิบเอ็ด ไฟต์
เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ สิบสาม ไฟต์ครับ
เบนซ์สยามจอชัยวัฒน์
เรามาดูมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอวาปีปฐุมนะครับ

ชกมาแล้ว สี่สิบหก ไฟล์ชนะ สามสิบสี่ ไฟล์
เสมอสองไฟล์และแพ้สิบไฟล์
ก้องฟ้าเพชรจินดา เอาละครับเราเดิน

พิกัด ห้าสิบห้า กิโลกรัม วันนี้ต้องบอกว่าผ่านไปเพียงแค่สองคู่ก็ครบ
เครื่องครับ มีผู้ที่ได้รับ
เงินรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์ หนึ่งหมื่น บาทไปแล้ว
ครับสำหรับทางด้านเพชรใหม่และเมื่อ

น็อกเอาท์ไปครับอ่าครับตามต่อ
ในคู่ที่สามครับเบนส์สยามจอชัยวัฒน์ครับ

ครับ นักชกจากอำเภอพิมายจังหวัดน
ครราชสีมาวัย สิบหก ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับ

แก้วสำลิดครับ ในรายการมวยไทยไฟเตอร์
ครับ ลูกศิษย์ของสทจ๋าครับสทชัยวัฒน์สุ
ขเดชะครับจากพิมาย
ครับส่วนทางด้านมุมแดงครับนักชกรุ่นพี่ครับ

ครับในจักราแสงวาโทครับจากวา
ปทุมมหาสารคามครับวัยยี่สิบห้าปี
ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับ จากค่ายมวยเพชรจินดา
ครับ โดยพันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดา และย้ำแฟน

เตอร์รูปแบบใหม่กับการแข่งขันมวยไทย
ยกยกละสองนาที มวยมันการันตีมีน็อกครับ
เหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือไม่หนีไม่เต้นไม่
ถอยมีให้ลุ้น ห้า คู่ต่อสัปดาห์ ชกสองนาทีแล้วก็พัก
สองนาทีนะครับ นับนั้นได้
คะแนน ซึ่งถือว่าความสนุกความมันนั้นไม่
ห่วงครับ เรารับประกันถูกใจแฟนมวยแน่นอน แล้วก็ที่สำ
คัญนั้นนะครับ อยากให้ให้คนไทยที่มา

สตูดิโอในสนามมวย หรือว่าชมอยู่หน้าจอนั้นให้ชม
แล้วก็ดูกีฬามวยไทยให้เป็นกีฬา
นะครับเพราะเรานั้นถ่ายทอดสดไปหลายประเทศทั่วโลก เพื่อที่จะให้มวยไทยนั้น

เรื่องหน้าเสือที่นี่เราไม่มีเพราะเราทำมวยไทยให้เป็นกีฬา
สักครู่นี้ผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับมุมแดง
ก็คือพันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดา
ครับ ทางด้านก้องฟ้ามีดีกรีเป็นถึงเจ้า
ของเหรียญเงินครับ มวยสมัครเล่นครับของกีฬา
กองทัพครับ ต้องบอกว่าเบสิกพื้นฐาน
ครับในการต่อยหมัด ส่วนทางด้าน
เบนสยามครับ ไม่ธรรมดา
ครับคุณพ่อก็เป็น มวยมวยสมัคร
เล่นนะครับระดับเหรียญทองครับ

ครับ โอ้โหขยับเข้ามาเจอถีบแล้ว
ครับ อ่าเป็นนักชกที่ต้นตะ
กูลดีครับปราสาทหินพิมายไล่ตั้งแต่ยั

ขวานำเลยครับเป็นสยาม ครับยืนมวยกาดซ้าย
ครับก้องฟ้า รุ่นพี่เจอรุ่นน้องครับอายุห่าง
กันเกือบสิบปีครับ ก้องฟ้าพยายามจะเล่นงานฐานล่าง
ก่อนแล้วครับ เบนสยามสวนด้วยหมัดขวา
ก้องฟ้ามีศอกนะครับที่อันตราย

ครับว่าเป็นมวยที่ศอกคมศอกดุ
โอ้ดูครับ พูดไม่ทันขาด
คำก็มีศอกขวาเติมเลยครับ
ก้องฟ้า ครับพยายามจะเตะด้วยขวา

มือดีครับ ต้องบอกว่าเบนสยาม
ชื่อเดิมก็คือเบนซ์สยามทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับ

กรรมการเบรกเกมเตือนทั้งคู่ครับ
เล่นบริเวณฐานล่างก่อนครับ

เป็นสยามพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเหมือนกัน
นี่ครับเน้นไปที่ต้นขาซ้ายของเบนซ์สยามครับ

ก้องฟ้าเบียดเข้ามาพยายามจะเล่นงานฐานล่าง

พยายามจะตบหมัดแล้วก็เตะก้านคอ
เอาละครับแม่ไปแย่รังแตนหรือเปล่าครับ
เป็นสยามนี่มีต้องบอกว่าเป็นครอบครัวมวยครับ
มีน้องชายนั่นก็คือเจ้าปูซานธนสิทธิ์มวยไทยครับ

โอ้อย่าหลุดอย่าหลวมให้เห็นนะครับ

เสียบไปที่ต้นขาซ้ายครับ
กองฟ้าขยับเดินไปเจอหมัดครับ

โอ้โหออกอาวุธได้คล่องตัวแล้วครับเบนสยาม
กล้องฟ้าเบียดเข้ามาพยายามจะเจาะล่างก่อนครับ
เป็นสยามนั้นไม่หนีแล้วครับพยายามจะออกข้าง
ขยับมาเสียบด้วยซ้าย
ไล่แขนเด้งตีกดลากเหลี่ยมทิ้งเลยครับ

หมดยกที่หนึ่งครับ ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
พาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
คู่ที่สามของรายการนี่คือชมหน้าของก้องฟ้าเพชรจินดาครับ
นี่ครับพยายามทักทายด้วยศอกครับขู่รุ่นน้องครับ
โอ้หันมาเจอเลยครับ วงในดูครับ จังหวะกระชากเหลี่ยม
บิดตัวนิดเดียวครับ

ของบริษัทเอเชียไฟติ้งจำกัดนะครับ

โมงเย็นครับที่ไทยรัฐทีวี

นี่ครับศอกขวาของทางด้านกล้องฟ้าครับ

พุ่งเข้าไปไม่ทันระวังครับ
เจอศอกบวก หล่นเลยครับ สองแรงบวกเลยครับ
เตือนอยู่แล้วครับว่าที่พี่อ้นกับผมเรียนไปในช่วงต้นต้องบอกว่าเป็นมวยศอกคมนะครับ
มาจับตาดูดีๆนี่ครับโอ้โหปัก เชาะเข้าไปเลยครับ
ทีเดียวเลยครับดูดีๆครับ นี่ครับ โอ้ย โอ้ โห
แม่โดนเข้าบริเวณน่าจะโหนกแก้มนะครับ แล้ว
ตัวเจ้าตัวนั้นมั่นใจเลยครับดูครับดูครับน้ำกระจายเลยครับ
โอ้วิ่งมาชนศอกครับสองแรงบวกดูครับ ดูโอ้ย
เต็มกระโดงคางเลยครับแม่แล้วชูมือมั่นใจเลยไม่ลุกแน่ครับ
ส่งตรงขึ้นไปบนเวทีอีกครั้งครับ
โอ้โห คู่นี้นะครับน็อกไปดื้อๆเลยนะฮะ
เอาละครับเราไปลุ้นรางวัลกันดีกว่าว่าจะแตกหรือเปล่า
สนับสนุนโดย ปุ๋ยโฟร์แมน
No Prize ปุ๋ยโฟร์แมน
อัฟเตอร์๒รอสโฟร์แฟคชั่นเรามีคุณผู้ชอบของเรา

Red Corner.
ก้องฟ้าเพชรจินดา
คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนรองคู่เอกยังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับรายการ